คดีต่อไปนี้ก็ดุครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าลูกกันลูกนักการเมืองท้องถิ่นที่กระบี่นะครับ
ยิงตำรวจ ยิงตำรวจบาดเจ็บไปสองนายผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งคนนะครับ
คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนั่งมาในรถตำรวจคือจะไปตามตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุ
ไอ้คนยิงนี่แหละที่ทะเลาะกับเมียนะครับเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ฮะ
เหตุเกิดขึ้นเวลาประมาณบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้นะครับตำรวจสภ.ทรายขาวจังหวัดกระบี่นะครับ
ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ารถสายตรวจสภ.ทรายขาวถูกคนร้ายยิงถล่ม
บนถนนสายพรุใหญ่เขตเทศบาลตะบนคลองพลอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
โดยรถยนต์สายตรวจเนี่ยถูกยิงกระจกหน้ารถจนพลุนเลยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ โดยฝากระโปรงเนี่ยนะมีรอยกระสุนด้วยมากกว่ายี่สิบจุด
โอ้โหยิงอะไรขนาดนั้นนะครับหม้อน้ำรถก็แตกนี่กระจกด้านหลังนะฮะ
ก็แตกทะลุแบบนี้ด้วยนะครับหล่นลงมาทั้งแผ่นเลย
ร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์หนูสายอายุห้าสิบเจ็ดปีเขาเป็นรองสารวัตรปราบปรามสพทรายขาว
คนนี้สาหัสครับกระดูก กระสุนเข้าที่โหนกแก้มซ้ายหนึ่งแผล
แล้วก็ที่กลางอกสองแผลนะครับเสียเลือดมากครับนะฮะท่านนี้นะครับ
ส่วนคนนั่งข้างคือร้อยตำรวจโทสุทัศน์นวลจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ท่านนี้เป็นรองสารวัตรปราบปรามสพทรายขาวมีรอยกระจกเนี่ยกระเด็นใส่ที่แขนขวาที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ท่านนี้บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็มีนายปรีชานะครับเขานามสกุลชาวนานะปรีชาชาวนา
อายุห้าสิบสามปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะครับตะบนคลองพลนั่งในรถตอนหลังนะฮะ
กระบะมันมีตอนหลังด้วยเนี่ยนะฮะ กระสุนถูกแขนขวาสองนัดนะครับ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับคลองท่อมแล้วโดยที่เกิดเหตุเนี่ย
ยังไม่พบปลอกกระสุนปืนส่วนคนก่อเหตุตรวจสอบจนทราบว่าขับรถเก๋งยี่ห้อนิสสันจุ๊กนะฮะ
คันคันนี้รุ่นนี้สีขาวนะครับทะเบียนกไก่ฉอชิงเจ็ดห้าเก้าแปดนะครับ
ทะเบียนจังหวัดเพชรชบุรีทราบชื่อคือนายเรืองศักดิ์เรือนแก้วอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวชะอวดนครศรีธรรมราชครับเป็นลูกชายของนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
หลังก่อเหตุขับรถหนีครับมุ่งหน้าไปตรังมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตรัง
ซึ่งในรถนะฮะคุณผู้ชมครับมีภรรยาแล้วก็มีลูก
แต่ลูกเนี่ยนะฮะอายุได้แค่สิบวันเท่านั้นเองนะครับ
ร้อยตำรวจโทสุทัศน์เนี่ยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
นายปรีชาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแจ้งบอกว่ามีสามีภรรยาทะเลาะวิวาดกันในพื้นที่
จึงไปรับนายปรีชาเพื่อไปตรวจสอบพอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุครับ
พบรถผู้ก่อเหตุเนี่ยขับสวนมาจึงขับรถไปขวางหน้า
ขวางในแบบหันหน้ารถเข้าหากันนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
เขาชี้เล่าไปด้วยขณะลงไปตรวจสอบครับคนร้ายเนี่ย
ที่เป็นคนขับเนี่ยรถกระจกลงแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงกระหน่ำ
ยิงมาที่ฝั่งนะฮะฝั่งรถของร้อยตำรวจโทสุทัศน์
ที่นั่งอยู่เนี่ยนะหนึ่งชุดหนึ่งชุดใหญ่เลยล่ะ
จนต้องเปิดประตูรถหลบหนีเอาชีวิตรอดมาได้

กระสุนถูกร้อยตำรวจโททรงฤทธิ์แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็คนร้ายก็อาศัยจังหวะนั้นขับรถหนีไปครับ
ผู้ก่อเหตุก็ขับรถสวนมา
แล้วผมก็ขับขับรถฝาง
ขวางกันแล้วมันมันก็เขาก็จอด

พอจดมันก็ถอยหลังเราก็ไล่นิดนึง

หนากันแล้วมันก็ลั่นปืนเลย

ไม่ได้ยิงสวนตั้งตัวไม่ทันเลยตั้งตัวไม่ทันเพราะมันยิงไกลๆว่ายิงเปิดทางเลย
จากการสืบสวนทราบว่านายเรืองศักดิ์ทะเลาะกับภรรยาครับคือภรรยาเป็นคนกระบี่หนีกลับบ้านหนีกลับบ้านพับผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถมาจากชะอวดมาตามตัวภรรยาจะเอาตัวกลับ ก็ใช้ปืนข่มขู่ภรรยานะครับแล้วก็ลูกชายเพิ่งคลอดได้สิบวันขึ้นรถนะฮะจนมีปากเสียงกัน ญาติฝ่ายภรรยา

หลังจากได้รับการประสานก็ตั้งจุดสกัดครับ
จึงใช้ปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวกระหน่ำยิงเลยนะฮะ
โดยกระสุนเนี่ยเจาะหลายจุดทั้งคันทั้งยางล้อหลังทั้งสองเส้นเนี่ยแตก
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ แต่กลับพบว่าเป็นรถของผู้บริสุทธิ์ครับ

ครับมีคนนั่งมาด้วยสามคน
หนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปีครับ
เป็นเสมียนแพร่ปลาแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่
ถูกเจ้าหน้าที่ยิงทะลุรถบริเวณประตูครับเข้ามา
กระสุนเจาะต้นขาซ้ายได้รับบาดเจ็บครับ
ส่วนคนร้ายตัวจริงยังลอยนวลฮะ
นิสสันขาวเหมือนกันแต่คนละคนละรุ่นครับ
แม่นะฮะการให้ข้อมูลนะครับ
ญาติไม่พอใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนที่มารับเคาะแทนเนี่ยนะฮะ
จะเอาเรื่องตำรวจให้ถึงที่สุด

ผัวเมียทะเลาะกันนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านตามตำรวจจะไประงับเหตุนะครับ
แล้วปรากฏว่ายิงใส่กันไปเจอกันนะฮะ
สกัดจับให้สกัดจับจับรถนิสสันจุ๊ก

มันคนละคันกันครับนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ต้องดูว่าความคืบหน้าของคดีเดิมจะเป็นยังไง
และความรับผิดชอบต่อนิสสันอาเมร่าคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ